เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปรวบพระสงฆ์รูปหนึ่ง
พาเด็กหญิงอายุสิบสามปีเข้าโรงแรมที่ลบบุรี
พอไปค้นในโรงแรมมีทั้งถุงยางอนามัย
โอ้แย่แล้ว พระก็บอกว่า

เด็กมีปัญหาครอบครัวก็หนีออกมาก็เลยพามาเปิดโรงแรมพักกันแบบนี้

ตำรวจภูทรท่าหินพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปเลยครับ
ไปตรวจค้นในห้องพักชั้นสี่โรงแรมแห่งหนึ่งกลางเมืองรบบุรี
คือมีพลเมืองดีเขาเห็นเขาก็เลยแจ้งไปเนี่ย
ท่านเขาบอกว่ามีพระลูกวัดเนี่ยนะเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลทะเลชุบศรนะฮะของอำเภอเมืองลบบุรีเนี่ย
พาเด็กผู้หญิงมาเปิดห้อง คือคนเห็นก็แบบมันไม่ใช่แล้ว

มันไม่ใช่แล้วคือพระพาเด็กผู้หญิงเข้าโรงแรมไม่ได้
ก็เลยแจ้งตำรวจไปนะฮะคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็ให้แม่บ้านทำทีเคาะประตูก่อน
ขอเปลี่ยนผ้าปูหน่อยค่ะขอสักยี่สิบนาที
หญิงสาวในห้องแง้มประตูมาดูจังหวะนั้นแหละ
โอ้บุกเข้าไปเลยครับ ก็ไปเห็นเนี่ยเด็กคนนี้อยู่กับพระรูปนี้นะครับอืม
พบพระพิสุสงฆ์หนึ่งรูปทราบชื่อต่อมาคือพระบุญส่งอายุสี่สิบหกแล้วนะครับ
เป็นพระลูกวัดในตำบล ทะเลชุบศรอยู่กับเด็กผู้หญิงอายุสิบสามปี
ทันทีที่พระเห็นเนี่ยนะฮะเขาก็เกิดอาการตกใจมาก
พระตกใจแล้วก็หน้าซีดเป็นเผือกเลยนะครับ
จากการตรวจค้นในห้องนะฮะพบเสื้อชั้นในของผู้หญิง
ลิ้นชักใต้โต๊ะพบกล่องถุงยางอนามัย
เป็นช่างไฟตามงานต่างๆแม่ก็ถูกโทษคุมขังในเรือนจำติดคุกกันไปอยู่ที่ลพบุรีนี่แหละ เด็กเนี่ยอยู่กับยายถูกดุด่าเป็นประจำอาตมาก็เลยพาเด็กออกมาพักที่ห้องพักดังกล่าวตั้งแต่วันที่สามธันวาคมที่
ยาเสพติดก็ไม่ใช่ฉี่ม่วงก็เลยคุมตัวไปที่สถานีตำรวจภูธรท่าหิน ด้านร้อยตำรวจเอกมาโนชช้างพงศ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ท่าหินก็บอกว่าพระบุญส่งเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธอ้างวกไปวนมา แต่สุดท้ายคุณผู้ชม จนมุมยอมรับ อาตมาเคยมีเพศสัมพันธ์กับเด็กคนนี้มาก่อน เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวพระบุญส่งไปทำการสึกจากการเป็นพระไปสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
ส่วนเด็กคนนี้ถึงแม้จะยอมก็ตามนะถึงแม้จะรักพระรูปนี้อย่างไรก็ตามที
แต่ว่าก็ต้องส่งไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวลบบุรีเพื่อทำการตรวจสุขภาพ
แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเด็กต่อไปนะครับ